กลับไปตั้งแต่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ ทางตำรวจภูธรปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีได้รับแจ้ง
ว่ามีคนเสียชีวิตอยู่ในคอนโดมิเนียม
เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบผู้เสียชีวิตเป็นผู้หญิงอายุยี่สิบปีนางสาวปอนัดดาสายถนอมหรือน้องเมย์ค่ะ
เป็นชาวจังหวัดกาลสินทำงานเป็นพนักงานโรงแรมแห่งหนึ่งในกรุงเทพนี่แหละค่ะ
จากการตรวจสอบเบื้องต้นนะคะมีรอยช้ำที่คอที่แขนซ้ายนอนเสียชีวิตอยู่บนเตียง
ซึ่งมีอดีตแฟนอายุสามสิบเจ็ดปีอยู่ในที่เกิดเหตุด้วย
แต่อดีตแฟนคนนี้เนี่ยบอกว่าน้องเมย์ฆ่าตัวตาย
แต่ทางครอบครัวของน้องเมย์ก็ไม่ปักใจเชื่อตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะคะ
ว่าน้องเมย์จะฆ่าตัวตายเพราะน้องเองไม่มีปัญหาอะไร
ประจำตัวก็ไม่มีก็เลยสงสัยว่าอาจถูกฆาตกรรม
แล้วคุณผู้ชมคะก่อนเกิดเหตุเนี่ยค่ะ
น้องเมย์ส่งข้อความไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนสนิทที่เป็นหัวหน้างานด้วยนะคะ
ดูตามข้อความแล้วมันดูน่าสงสัยมากน้องเขาส่งข้อความไปว่า
ดามขาช่วยหนูด้วยหนูจะทำยังไงดี
พี่เกรียงเขามาเมื่อคืนเขามาเอาของ
คือเลิกกันแล้วแต่ไม่ยอมเลิกเมื่อคืนเขาทำร้ายหนูจนหายใจไม่ออก
เขาเอาแขนขามาทับคอหนูแล้วก็หลายอย่างเขาเหมือนโรคจิตเลย
หนูจะโทรหาเฮียเฮียคือแฟนใหม่ของน้องอะนะคะหนูจะโทรหาเฮียก็โทรไม่ได้
จากข้อความทางไลน์เหล่านี้ค่ะทางครอบครัวของน้องเมย์ก็ยิ่งมั่นใจว่า
น้องเมย์น่าจะถูกทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิตนะคะ ครับ
วันนี้คุณปียชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปติดตามคดีนี้นะครับ
แล้วก็ได้คุยกับแฟนของน้องเมย์นะคือแฟนคนปัจจุบันนะ ไม่ใช่อดีตแฟนนะครับ ค่ะ
ซึ่งการคุยกันข้อความทางไลน์เนี่ยท้องเมย์จะเรียกแฟนคนปัจจุบันเนี่ยเรียกว่าเฮียนะครับ
เขาเล่าให้ฟังว่าเขาเพิ่งคบหาดูใจเป็นแฟนกับน้องเมย์ผู้ตายเมื่อยี่สิบสิงหาคมนะ
ก่อนที่น้องเมย์จะเสียชีวิตเพียงสิบวัน หลังจากที่ผู้ตายเนี่ยได้บอกเลิกแฟนเก่าไปเกือบสองเดือนแล้ว
ทางครอบครัวทุกคนก็รับรู้กันดีก่อนเกิดเหตุสองวันน้องเมย์ได้ไลน์มาหาเขา
แล้วก็โทรมาด้วยโทรมาคุยบอกว่าถูกอดีตแฟนตามมารังความ พยายามมาขอคืนดี
แต่เธอไม่ยอมก็ถูกทำร้ายร่างกายวันต่อมาแฟนนุ่มคนปัจจุบันก็เลยไปหา
แล้วก็ให้เพื่อนผู้ตายมาอยู่ด้วย แต่ว่าวันเกิดเหตุเนี่ย อืม
มีอดีตแฟนผู้ตายมาหาตอนสองทุ่มที่คอนโดมาขอคืนดีอีกแต่น้องเมย์ไม่ยอมเพราะว่ามีแฟนใหม่แล้ว
ก็เลยถูกทำร้ายด้วยการขึ้นมานั่งทับบนตัวใช้มือกดไว้ที่คอจับแขนไว้ตลอดอะ
จนกระทั่งแบบหลับกันไปตีสามน้องเมย์เลยแอบลุกขึ้นมาแล้วก็แชทส่งไลน์หาเพื่อน
เพื่อขอความช่วยเหลือหลังจากนั้นคาดว่าคงถูกทำร้ายอีกเพราะว่าเงียบหายไปเลย
กระทั่งแปดโมงเช้าแฟนใหม่กับเพื่อนเลยมาดูที่ห้อง
พอพังประตูห้องเข้าไปเห็นว่าน้องเมย์ตายแล้วแล้วก็มีอดีตแฟนอยู่บนเตียงด้วยนะครับ
ซึ่งตอนนั้นก็เลยแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
เป็นวันที่ยี่สิบสี่ที่เขาแชทไปหาเพื่อนเพราะว่าวันนั้นเนี่ยเป็นวันที่ผมพาน้องเขาเนี่ยไป ไปไปไปงาน
ไปงานเลี้ยงแล้วกันครับไปงานเลี้ยงหนึ่งของรุ่นพี่ผม
แล้วก็กลับมาพอกลับมาก็ผมก็เหนื่อยนะขับรถไปก็เลยพัก
แล้วก็พอมารู้อีกทีก็คือตอนเช้าว่าน้องเนี่ย ถูกแฟนเก่าทำร้ายอย่างที่เป็นแชทออกในข่าวอะครับ นั่นครับ
แล้วก็มาอีกทีคือวันที่ยี่สิบเก้าเลยคือวันที่น้องเสียครับ
แล้วก็ฝ่ายของแฟนเก่าเขาที่อยู่ในที่เกิดเหตุก็คืออยู่เป็นคนสุดท้ายในวันที่น้องเสียครับ
คนที่ชื่อชื่อนั้นนะครับเขาก็รู้ว่าน้องคบกับผมแล้วก็รู้ว่าเขาก็เป็นคนพูดเองว่าน้องอะเลือกผม
อะไรประมาณนี้ครับ ใช่เขาเป็นคนพูดเอง
คือจากที่รู้จักมาถึงผมจะรู้จักไม่นานก็ไม่ใช่คนที่คิดสั้นครับน้องเป็นคนที่สู้ชีวิตมาก
มาตั้งแต่เด็กเป็นคนที่ล่าเริงแล้วแล้วเป็นคนที่มาจากต่างจังหวัดแล้วมาอยู่กรุงเทพ
มาทำงานหาเลี้ยงครอบครัว ส่งเงินให้พ่อให้แม่และส่งตัวเองเรียนโดยที่ไม่ต้องเดือดร้อนพ่อแม่
ผมมั่นใจว่าเขาไม่ใช่คนคิดสั้นแน่นอน
ทางตำรวจภูทรปากเกร็ดบอกว่าตอนนี้สอบปากคำอดีตแฟนผู้ตายแล้วนะคะ
เพราะว่าแน่นอนก็ตกเป็นผู้ต้องสงสัยเพราะว่าอยู่ในห้องกับผู้ตายในวันเกิดเหตุ
แต่ตัวอดีตแฟนคนนี้อ้างว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของน้องเมย์
ตำรวจก็ยังไม่ปักใจเชื่อค่ะยังมุ่งไปที่ประเด็นถูกฆาตกรรม
แต่ณตอนนี้ยังไม่สามารถแจ้งข้อหาใครได้
ต้องรอผลชนสูตรจากนิติวิทยาศาสตร์ซึ่งต้องรอหกสิบวันนะคะ
ส่วนศพของน้องเมย์ทางครอบครัวรับศพกลับไปบำเพ็ญกุศลและชาปนกิจที่บ้านเกิด
ตั้งแต่สองกันยายนที่ผ่านมาแล้ว
ส่วนแฟนของน้องเมย์ก็บอกว่าไม่อยากจะปรักปรำใคร
ก็ให้ตำรวจเร่งคลี่คลายคดีเพราะว่ามันมีพิรุธหลายอย่างจริง
ทางครอบครัวทางคนใกล้ชิดก็มั่นใจว่าน่าจะเป็นลักษณะของเหตุฆาตกรรม ครับ